ดูต่ออีกข่าวนึงค่ะข่าวนี้ก็น่ากลัวค่ะ
คุณผู้ชมเป็นการทวงหนี้มาทวงหนี้สาวชาวโรฮิงญา
แล้วปรากฏว่าโอ้โหทำร้ายร่างกายด้วยคุณ
จนเขาเนี่ยเลือดอาบแล้วนะแล้วเธอก็ยังแบบใจแข็งเลือดท่วมตัว
แต่เธอก็ยังพยายามขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
คุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางเอวันอายุ สี่สิบหก ปี เป็นชาวโรฮิงญา
แล้วสภาพเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดหนึ่งคุณผู้ชม
คือจริงหัวเธอเลือดไหลตรงขมับซ้ายเท้าขวาก็มีบาดแผลนะ
รุมทำร้ายที่ว่าไม่ใช่แค่แบบตบตีเฉยนะคุณผู้ชมแต่ว่าโดนยิงด้วย
ซึ่งเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแบบเลือดท่วมเลยนะมาขอความช่วยเหลือที่ป้อมตำรวจ
เป็นป้อมสายตรวจสพปากคลองรังสิตที่ปากซอยใกล้วัด วัดนาวงที่อำเภอเมืองปทุมธานี
เจ้าหน้าที่เขาเห็นเลือดเยอะขนาดนี้ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนละค่ะ
แล้วก็นำตัวผู้หญิงคนเจ็บนี้ส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
เป็นมอเตอร์ไซค์ของชาวโรฮิงญาที่ได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบสวนนางเอวันก็มีอาชีพรับจ้างส่งเสื้อผ้าที่ตลาดนัดแถวๆดอนเมืองนะคะ
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนนะถอยเข้ามาถอยเข้ามาในซอยแบบเร็วเลย
แล้วที่กระบะเนี่ยมีผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงนั่งข้าง
ปรากฏว่าพอกระบะถอยเข้ามาเนี่ยไปจอดที่บ้านท้ายซอย
ซึ่งบ้านนั้นเนี่ยนางเอวันเนี่ยอาศัยอยู่แล้วก็ทะเลาะวิวาทกันชกต่อยกัน
จนเธอได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัดค่ะคุณผู้ชม
แล้วกระบะก็ขับหลบหนีนี่ดูสิคะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วล่าสุดเนี่ยชุดสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิตเนี่ยรู้แล้วนะ
ว่าคนขับรถกระบะเนี่ยชื่ออะไรรู้ว่าทำอาชีพอะไร
คนขับรถกระบะเนี่ยชื่อว่านายแจ๊คค่ะ
เป็นพ่อค้าขายของอยู่ที่ตลาดนัดแถวดอนเมือง
ก็ขับรถมาหานางเอวันจะทวงตังค์นั่นแหละจนทะเลาะวิวาท
หลังจากนั้นนายแจ๊คเอาปืนตบศีรษะแล้วก็ยิงนางเอวันเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วกำลังตามตัวในแจ๊ค
รวมถึงผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่งมากับรถกระบะด้วยเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ